บรรยากาศวันออกพรรษาบั้งไฟพญานาคที่จังหวัดหนองคายคึกคักตั้งแต่เช้า
โดยที่ศาลหลักเมืองบริเวณปากห้วยหลวงชาวอำเภอโพนพิสัยร่วมกันจัดพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์
นายแพทย์สรรสุนทรธนากุล นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลโพนพิสัย
ว่าปีนี้มีการจัดการประเพณีออกพรรษาและบั้งไฟพญานาคโลก
ในระหว่างวันที่ สิบถึงสิบแปด ตุลาคม
สำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวชมปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคไม่มีที่พัก
หรือไม่ได้จองโรงแรม สามารถเข้าพักได้ที่กองร้อยอาสารักษาดินแดนในจังหวัดหนองคาย
ซึ่งปีนี้ได้มีการกางเต็นต์ไว้จำนวนหกเต็นท์
จัดเตรียมที่นอนหมอนผ้าห่มภายในอาคาร
ไว้รองรับนักท่องเที่ยวอีกเจ็ดสิบชุด
ยังจัดสถานที่กางเต็นท์ไว้ให้นักท่องเที่ยวนำเต็นท์มาเอง

สถานที่จอดรถห้องน้ำห้องประกอบอาหาร

โดยสามารถแจ้งความประสงค์เข้ารับบริการได้ที่กองอำนวยการ
บริการที่พักแรมนักท่องเที่ยวเทศกาลออกพรรษาบั้งไฟพญานาค